คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นดราม่าในวอลด้านหลังของเรา

ค่าเช่าที่ขายของวัดไร่ขิงสูงปรี๊ด

พี่เบิร์ตไม่ใช่สองปีอย่างที่พี่บอก
นะอันนี้คือขายสิบสองวัน

เพราะว่าเรื่องนี้นะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ร้านกะละแมเจ้าดังนี่ก็เป็นคนดังในติ๊กต๊อกค่ะ
เป็นดาวติ๊กต๊อกเห็นป้ายเขาไหมเขาเขียนเอาไว้เลยอะ
ว่าเป็นร้านกะละแมเจ้าดังดาวติ๊กต๊อกกะละแมเขาย้อยเพชรยั่งยืนเนี่ยนะคะ
ขายที่วัดไร่ขิงที่สามพรานนครปฐม
คือเธอโพสต์เนี่ยแล้วก็เขียนแคปชั่นเอาไว้
ว่าขายแบบนี้สิถึงจะสมกับค่าที่ล้านหก
พอคนเห็นก็แบบว่าเฮ้ยทำไมค่าที่เช่าแผงอะล้านหก
มันแพงไปเปล่ามันโหดไปเปล่า
คนไปถามเลยว่าทำไมค่าเช่าที่แรงมากเลยนะคะ
ไม่เห็นใจพ่อค้าแม่ค้าเลยเขาจะได้กำไรไหม
ทีนี้ค่ะคุณคนนี้เขาก็เลยมาตอบ
คุณคนนี้คือแม่เกดแม่น้องฟอร์จูนนะคะ อะเดี๋ยวดูกันว่าแม่เกด ตอบว่า อะไรค่ะ ครับ นะคะค่าที่แรงมากเลย สวัสดีค่ะเกขอชี้แจงนะตรงนี้หน่อยนะคะค่าที่แรงมากเลยใช่ไหมอะค่าที่แรงมากเลยไม่เห็นใจพ่อค้าแม่ค้าจะบอกว่าค่าที่อะตัววัดจริงๆอะตั้งราคามาแค่ห้าหมื่นเองนะที่เหลือเป็นการใส่ของเขาเรียกว่าเป็นความพึงพอใจของเกดเอง
ดอะใส่เองเขียนเองแล้วก็ใส่เองทำไมเกดถึงอยากได้ตรงนั้นคือที่ตรงนั้นอะพูดตรงๆเลยนะเป็นที่ที่เกดอยู่มาแบบนานมากๆก็คืออยู่ตั้งแต่รุ่นแบบรุ่นพ่ออะเออเกดก็เลยอยากได้ตรงนั้น
ก็เลยเหมือนประมาณว่าเราจะเอาตรงเนี้ย
เราก็เลยเขียนค่าที่ไปสูง
แล้วเรื่องถ้าถามว่าได้กำไรไหมเกดก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ
ตอนนี้เกดก็ไม่รู้แต่คือสิ่งหนึ่งที่เกดคิดคือ
ถ้าสมมุติว่าณวันนี้เราทำแล้วเราไม่ได้กำไร
ก็คิดซะว่าเราทำบุญให้วัดแค่นั้นเองคิดประมาณนั้นนะ
คือเราแค่อยากได้นะตรงนี้ใช่คือมันเป็นที่ที่ดี
มัน เหมือนเราต้องลองอะ
แต่คือเราอยากได้ตรงนี้เราก็จะเอาตรงนี้ไงประเด็น
คือไม่เกี่ยวกับวัดเลยทุกคนจะบอกว่าเกใส่เอง
นี่ค่ะคุณผู้ชมกระจ่างไหมพี่เบิร์ตกระจ่างไหมคุณผู้ชมถูกต้อง
ชอบที่ตรงนี้ตรงนี้ทำเลดีโลเคชั่นดี
มาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วยังไงก็จะเอาตรงนี้ให้ได้

ถูกต้อง เออเนี่ยค่ะแล้วก็เห็นไหมล่ะพอลงรูปนี้ไป
คุณว่าเขาได้ไหมได้สมกับค่าที่ไหมเห็นไหม

เพราะว่าอะไรรู้ไหมงานเขาขายมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง

สอง ซึ่งเขาจะขายจริง ๆ งานจะมีถึงวันที่ ยี่สิบ เมษา
แต่ว่าวัดบอกว่าขายไปได้จนถึง๒๔เมษาเลย
แต่ลูกค้าเยอะนะ ถาดก็เพียบแต่ลูกค้าต่อคิวยาว ใช่
ถูกต้องอันนี้คือแค่เมื่อวานวันเดียวเนี่ยคนยังเยอะแบบนี้เลยนะคะ
ยังไงก็ตามคุณนัทธนันเกรดหอมหรือว่าคุณเกด

กำไรถ้าไม่ได้กำไรไม่เป็นไรถือว่าทำบุญให้วัด

วิวเป็นล้านทั้งนั้นเลยรวมถึงคลิปนี้ด้วย
ยอดวิวล้านสามอะ เออ ฮะ สิวนะสิบสองวัน สิบสองวันตีไปวันตีต่ำ โอ้โห ใช่ค่ะ
วันละหมื่นนะฮะก็ไม่ได้อยู่ดี
แต่ว่ามันไม่ใช่วันละหมื่นเราดูลักษณะแล้วอะ โอ้น่าจะเยอะผมว่าเราก็ดูไม่ออกนะ เออ น่าจะเยอะแหละ ล้านหกเลยเหรอ สามล็อกนะขายสิบสองวันอะขอให้ขายได้ให้คุ้มกับค่าเช่าที่นะ